มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความเครียดในยุคโควิดค่ะ
เจอกันแต่ละคนก็หาทางออกที่แตกต่างกันออกไปนะคะพนักงานขับรถคนหนึ่งค่ะ
เครียดจากเศรษฐกิจในยุคโควิดเช่นเดียวกันนะคะก็คว้าปืนของเล่น
ปืนของเล่นของลูกนี่แหละค่ะแต่ไปปล้นจริงค่ะ
เอาไปชิงทรัพย์ที่ร้านทองคุณผู้ชมค่ะแล้วได้ทองไปด้วยนะคะ
ย่านพัฒนาการนี่แหละค่ะเข้าไปในร้านทองนะคะ
ในพื้นที่ของสนคลองตันอยู่ที่พัฒนาการ ยี่สิบ นะคะ ร้านทองกรุงเทพเยาวราช
แล้วก็ทำทีขอซื้อสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทสองเส้น พอสบโอกาสก็ควักปืนสั้นออกมาจากเอว
ชี้ไปที่พนักงานค่ะแล้วคว้าสร้อยคอทองคำวิ่งหนีออกจากร้านไป
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้นะคะ อ่ากำ อันนี้เลือกอยู่เลือก ร้าน
เลือกสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทสองเส้นนะคะเข้าไปที่ร้านทองร้านนี้พนักงานก็เอามาให้ดูนะคะ
ก็ทำทีดูเสร็จแล้ว ควักปืนขึ้นมา แล้วก็วิ่งออกจากร้านไปเลยค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมานะคะตำรวจสนคลองตันแกะรอยค่ะ
กล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะสุดท้ายจับกลุ่มได้นะคะ
นายถิติวุฒิหรือนายไอซ์คงสุวรรณอายุ สามสิบสอง ปี
จับได้ที่ห้องเช่าย่านพัฒนาการห้าสิบเอ็ดค่ะ ครับ
รับสารภาพบอกตัวเองเนี่ยทำงานเป็นพนักงานขับรถบริษัทเอกชน
หลังเริ่มมีปัญหาการเงินเพราะสถานการณ์โควิด
ก็ไปหยิบยืมเพื่อนหลายหมื่นบาทเลยล่ะแล้วใช้หนี้ไม่ทันไง
วันเกิดเหตุก็เลยเอาปืนของเล่นของลูกชายขี่มอเตอร์ไซคันนี้แหละค่ะ
ชิงทรัพย์ที่ร้านทองหวังว่าจะเอาทองไปขายหาเงินใช้หนี้แล้วแบ่งไว้เลี้ยงลูกเมีย
ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนั่นแหละนะคะเหลือทองเก็บเอาไว้อีกเส้นหนึ่ง
จนกระทั่งหนีไม่รอดค่ะตำรวจตามจับกลุ่มตัวไว้ได้ในที่สุดค่ะ
ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ